สะเทือนใจคนรักสุนัขคือมีคนที่เขาแต่งตัวเหมือนคนสวนนะคะ
เขาก็ถือเครื่องตัดย่าอยู่เดินผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็บ้านหลังนั้นเนี่ยเหมือนประตูเปิด
มีหมาวิ่งออกมาสองตัวแล้วก็ไปเห่าคนทำสวนคนนี้

คนทำสวนก็เลยเอาเครื่องตัดย่าเนี่ยจ่อไปที่หมา

ที่มันยาวแล้วมีใบพัดหมุนนะ
หมาก็ดิ้นทุรนทุรายแล้วหมาก็ตายอะเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยคือหมามันเห่ามันไล่

ใช่แล้วเห็นไหมเราเบลอภาพแต่เห็นว่าเลือดหยดอะ
เลือดหยดเลยอะหมาสองตัวไอ้ตัวที่โดนเครื่องตัดย่าเป็นตัวสีขาวดำ
เนี่ยค่ะพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คนก็วิจารณ์นะแบ่งเป็นสองฝ่าย
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็เจ้าของบ้านทำไมไม่ปิดประตูบ้านให้เรียบร้อย

เพราะผู้ชายในคลิปเหมือนเขาทำไป
เพราะป้องกันตัวเหมือนสุนัขจะไปกัดเขา

ก็เลยต้องเอาอันนี้ยื่นออกไป

ทั้งที่ตรงนั้นไม่เห็นมีย่าจะต้องตัดเลย

คือถ้าจะป้องกันตัวมันไม่ต้องถึงขั้นนั้นไหม

ไม่ต้องเปิดเครื่องคือยกตัวเครื่องมากันกัน
มันก็น่าจะได้นี่ครับเนี่ยค่ะ

แต่งตัวมิดชิดใส่หมวกถือนู่นถือนี่

เห็นคนแปลกหน้าเดินมาใกล้บ้าน

แต่นี่ยังตามตัวไม่เจอใช่ไหม ใช่

ก็ถือว่าทารุณกรรมสัตว์ทำร้ายสัตว์
ก็คนแต่งตัวเป็นคนสวนคนนี้เขาก็เดินเดินไปเลยไง

แล้วเอาสองเหตุผลมาปนกันนะคุณเขียนมาสอน
ที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อาจจะทำงานรับจ้างตัดย่าอยู่แถวนี้บ่อย
บ่อยแล้วรู้ว่าบ้านนี้

เปิดเอาไว้เปิดเอาไว้จะได้ไม่มากัด

แต่พอเห็นว่าหมาตาย
ก็ต้องหยุดให้แบบรับผิดชอบหน่อยไหมดูหน่อยไหม
มันอาจจะยังไม่ตายตอนนั้นนึกออกไหมหยุดอ่าเรียกเจ้าของบ้าน

แต่เนี่ยเขาก็เดินหนีไปเลยคนตัดย่า
ซึ่งถ้าถ้าเกิดรู้ล่วงหน้าว่าหมาดุแล้วเจอหมาอย่างนี้
ก็ไม่ควรเปิดเครื่องตัดย่าแล้วก็ทิ้มไปที่คอมันไง
ใช่ไหมอาจจะใช้วิธีอื่นในการเตรียมตัวมา
หาไม้หาหินหาอะไรเตรียมไว้เพื่อให้ขู่

ไม่ใช่แบบพิษบูหรืออะไรแบบนี้ไงใช่ไหม
คุณผู้ชมก็ส่งความคิดเห็นมาได้นะคะก็หลากหลายมุม